ที่มีเด็กชายเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ทีนี้ตำรวจต้องไปเค้นสอบปากคำพ่อเลี้ยง
แล้วก็แม่แท้ว่าทำอะไรกับลูกหรือเปล่า
ที่ผ่านมาถึงปล่อยให้ลูกไปนอนในรถ
และสุดท้ายเด็กเสียชีวิตเลือดออกปากออกจมูก
คุณผู้ชมฮะไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามจะสอบปากคำ
ทั้งแม่แท้แล้วก็ทั้งพ่อเลี้ยงนะฮะ
และแม่แท้ๆกับพ่อเลี้ยงเขาว่ายังไงไปฟังกันฮะ ก็น้องเขาก็นอนเสียชีวิตไปแล้ว ก็มีเลือดไหลออกปากออกจมูกแล้ว มีเลือดมีอะไรไหลไหม เราคิดแล้วว่าทำไม
เลือดออกปากออกจมูก ทำไมมีเลือดออกอะคนเสียทั่วๆไปอาจจะไม่ ก็น้องเขาเสียไปแล้วอะ
เพราะผมเจอศพมาเยอะเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องเอาไปดู แล้วยังไงอะคะ ก็ต้องเอาไปชนะ
สูตรที่ที่โรงพยาบาลครับ ใครให้ไปชันสูตรล่ะคะ ผมนี่แหละครับ ผมนี่แหละครับแม่ก็ส่วนแม่ครับนี่กฎหมายครับ ส่วนหลักศาสนาเราก็จะอิงหลักศาสนาให้
ทางที่คนเขาแจ้งไปเขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาไม่รู้

คดีนี้นะครับ ทำไมมันเป็นไสยศาสตร์ยังไงเล่าให้ฟังดิอยากรู้รายละเอียด พอดี ต้นสายปลายเหตุอะครั้งแรกเลยอะคือ ลูกสาวเราอะกับหลานเนี่ย มันโดน ไม่มันมาลัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปนั่นอย่าเพิ่งพูดผมคุยผมคุย
เอางี้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเงียบก่อนแล้วก็ฟังไปเฉยฟังไปเฉยนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมคือการตายของเด็กวัยหกขวบ
ที่นอนในรถเก๋งนานนับปีแล้วก็เสียชีวิตเลือดออกปากออกจมูกเนี่ย
ตำรวจนะคุณบอกว่าการตายครั้งนี้มันเป็นปริศนามาก
มีหลายคำถาม หนึ่ง ทำไมถึงให้เด็กนอนในรถเป็นปีแบบนี้
ทำไมไม่นอนกับแม่แท้ทำไมไม่นอนในบ้านกับพ่อเลี้ยงนะครับ
ทำไมตอนเด็กตายเลือดออกจากปากออกจากจมูกมีการทำร้ายหรือเปล่า
เหมือนแม่เด็กไม่ยอมที่จะให้ตำรวจนำศพเด็กไปชนะสูตร
ยายของเด็กอ้างเรื่องของศัยศาสตร์ ใช่
มันเป็นปริศนาหลายเรื่องนะครับคุณผู้ชมฮะ
คนแรกคือแม่ของเด็กคนที่สองคือยายของเด็ก
ส่วนตำรวจที่เจรจาอยู่ก็คือรองผู้การตำรวจภูทรจังหวัดตราดเลย
เพราะว่ารองผู้การต้องไปคุยเอง
รองผู้การบอกว่าเรื่องนี้มันแปลกมันเป็นปริศนาจริงนะครับ
ทีนี้ครอบครัวของเด็กที่ตายไม่ยอมให้มีการชนะสูตรศพ
รองผู้การก็เจรจานะเจรจาอยู่นานนะยังไง
ยังไงครอบครัวก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
ท้ายที่สุดนะครับก็ต้องพูดแบบโอ้โหหลายเหตุผล
ใช่คือครอบครัวเขาก็จะอ้างเรื่องของศาสนาเรื่องของศัยศาสตร์
จนต้องเอาทางตำรวจเองก็ต้องเอาหลักกฎหมายมาอ้างนะ
ใช่ฮะพยายามอธิบายหลักกฎหมายนะครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพแหลมงอบรับแจ้งเหตุว่ามีเด็กชายอายุหกขวบ
นอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถยนต์ในพื้นที่หมู่ห้า
ที่ตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ
หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าสองเจ็ดสี่แปดนครปฐมจอดอยู่
ส่วนศพเด็กเนี่ยนะฮะญาตินำออกจากรถไปไว้ในบ้านแล้วนะครับ
สภาพศพอย่างที่บอกไปมีเลือดออกปากออกจมูก
ซึ่งรถคันเกิดเหตุอยู่ห่างจากจุดจอดรถประมาณห้าสิบเมตร
เมื่อเข้าไปถามแม่เด็กอายุ สามสิบเจ็ด ปี
แม่เด็กไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แต่ตำรวจก็อธิบายด้วยข้อกฎหมายนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์กันเพียบเลย
ชาวบ้านติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของเด็ก
กลัวว่าเด็กจะถูกทำร้ายร่างกาย
สงสัยพ่อเลี้ยงของเด็กด้วยว่ามีการทำร้ายร่างกายเด็กหรือเปล่านะครับ
และอย่างหนึ่งชาวบ้านสงสัยมานานแล้วเหมือนกัน
ทำไมถึงให้เด็กหกขวบมานอนหลับในรถทุกคืน
ทั้งที่บ้านก็มีห้องนอนก็มีไง
แล้วก็นอนแบบนี้เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับนี่ฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่งนะบอกแบบนี้เลย
บอกว่าแต่ก่อนก็เห็นเด็กคนนี้ดีอยู่

คือไม่รู้ว่าถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า นะฮะ
นี่ครับแล้วก็ยายของเด็กเนี่ย
ยายของเด็กมาถึงที่เกิดเหตุ

แล้วก็อ้างว่าหลานโดนศัยศาสตร์มาจากอินเดีย
บอกคุณคุณยายถ้ามีศัยศาสตร์จริงนะ
ทุกคนฆ่ากันตายเขาก็อ้างศัยศาสตร์ทั้งหมด
นะฮะก็พยายามที่จะพูดคุยนะครับ

คือพ่อเลี้ยงของเด็กชายหกขวบที่ตายนะฮะ

บอกว่าลูกเลี้ยงเพิ่งกลับมาอยู่บ้านหลังนี้เมื่อสองปีก่อน
อยู่ได้ไม่นานก็บ่นว่าปวดหลังปวดตัวนอนที่บ้านไม่ได้เอง
ทำให้ผมต้องย้ายเด็กไปนอนในรถเกือบทุกคืน
ตอนสามทุ่มเมื่อวานผมกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
แล้วก็เด็กบอกว่าง่วงนอนจะเข้าไปนอนในรถ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าก็ปกติก็นอนแบบนั้น
และตอนเที่ยงคืนเด็กบอกว่าอยากกินปู
ผมก็ออกไปตักปูให้นะแล้วก็กลับมาบ้านตอนเช้า
พอเข้ามาดูในรถอ้าวพบว่าลูกเสียชีวิตแล้วนะฮะลูกเลี้ยงเสียชีวิตแล้ว
ด้วยความตกใจฮะผมเลยอุ้มมาไว้ในบ้าน
ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกแน่นอนนะครับ
ที่ผ่านมาพูดคุยกับลูกด้วยเหตุด้วยผล
ส่วนเรื่องการทำโทษด้วยการตีก็มีเหตุผล
และตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย ตีไปสองครั้งเอง
แล้วก็สอนให้เด็กเข้มแข็งไม่ให้ถูกใครรังแก่

ก็ไม่ถึงกับทุกคืนหรอกแต่ว่าผมอะคือไปนอน แล้วลูกอะคืออยากให้ผมมีเพื่อน แล้วไปนอนเป็นเพื่อนแล้วมันต้องเป็นเพื่อนแม่บ้างคือสงสารสงสารป้าสงสารม้า ก็ผัดสลับไปนอนแบบนี้
คือว่า พ่อแม่รังเกียจหรือว่าทารุณลูกหรือเปล่าทำไม
ลูกเป็นแบบนี้ จริงๆคือไม่ใช่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอายุแบบเวลา เขา หลับ

โดด กระโดด กระโดดโดดหัว
บ่อยบ่อยครั้ง ครับ

ทุกคืนที่เด็กนอนในรถก็คือเด็กจะนอนเบาะหลัง
ส่วนผมเองเนี่ยก็มักจะเข้าไปนอนเป็นเพื่อนเด็กด้วยนะครับ
ผมไปนอนที่เบาะหน้าแล้วก็เอ็นเบาะนอนเอานะฮะ
เป็นเรื่องที่แปลกไงตำรวจก็งงชาวบ้านก็งง
ทำไมถึงให้เด็กออกมานอนในรถนะครับ
ชาวบ้านสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตนะ
บอกว่าพ่อแม่เด็กให้น้องมานอนในรถ
โดยอ้างว่าน้องนอนในบ้านไม่ได้เพราะปากเบี้ยว
แล้วก็ห้ามออกจากรถหลังเก้าโมงด้วยคุณ
เหมือนเป็นการกักขังเด็กเลยนะฮะ
ทีนี้ครับอย่างที่บอกว่าตำรวจเจรจากับครอบครัวนี้อยู่นาน

จนตำรวจสามารถที่จะนำศพของเด็กชายอายุหกขวบ
ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแหลมงอบ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงได้แล้ว
แล้วก็มีการเชิญตัวพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้
ไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่สพแหลมงอบ

ไปสอบปากคำเกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์อะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่เจ้าหน้าที่คุมตัว
พ่อเลี้ยงกับแม่ไปสอบสวนเนี่ยนะ

ซึ่งพ่อเลี้ยงกับแม่ยังปฏิเสธอยู่
แล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องรอผลชนะสูตรพลิกศพ
ของเด็กวัยหกขวบจากทางแพทย์
ให้มันมีใบมีเอกสารออกมาอย่างเป็นทางการก่อน

น่าจะมีความเคลื่อนไหวบ่ายวันนี้ด้วย
แล้วทางพิสูจน์หลักฐานเองตำรวจภูทรจังหวัดตราด
เขาก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐาน
รถคันนี้คือเขาไปตรวจสอบระบบไฟฟ้า
ที่มีการต่อไปยังพัดลมที่ติดตั้งภายในรถ
แล้วไปเก็บพวกรอยคราบต่าง

ทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวของเราเนี่ย
ไปคุยกับผู้นำศาสนาประจำหมู่บ้าน

ไปคุยกับนายมณัฐวันนิกาพกอายุเจ็ดสิบหกปี
โต๊ะอีหม่ำเนี่ยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์ด้วยนะ

เอ๊ะมันมีเรื่องของศัยศาสตร์อะไร

บอกว่าในศาสนาอิสลามไม่มีความเชื่อ

การทำของใส่กันเนี่ยอิสลามจะไม่มี

ทำให้คนอื่นเจ็บป่วยมันเป็นบาปมากนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นการรักษาตามความเชื่อ
ก็จะรักษาอาจจะอ่านบทสวดอ่านดูอา
อ่านอันฟาติฮะตามคัมภีร์กุรอ่าน
อันนี้คือสิ่งที่โต๊ะอิหม่ามบอกมานะคะ
ต้อง ใช้ฟาติฮะ การรักษาใช่ไหม ยังจะไปเอาไอ้ของของเขาพูดมาใช้มันไม่ได้ เนี่ยค่ะแล้วนักข่าวของเรานะ
คุยกับน้องชายของพ่อเลี้ยง

แล้วก็ถามด้วยว่าเนี่ยทำลูกเลี้ยงหรือเปล่า
พี่ชายก็บอกกับน้องนะว่าเปล่า

ที่ผ่านมาต่อให้เป็นลูกเลี้ยงก็จริง

ซึ่งตัวน้องชายก็บอกว่าเอาจริงผมคนเป็นน้องนะ
ผมก็ไม่เคยเห็นพี่ชายผมตีลูกเลี้ยงคนนี้เลย
แต่เรื่องหลังจากนี้ค่ะต้องให้เจ้าหน้าที่
พิสูจน์รายละเอียดต่างเพิ่มเติมด้วยนะคะ ครับ